ไปดูที่บุรีรำกันหน่อยค่ะเขาบอกว่ามีแก๊งตบทรัพย์อารวาส
เดี๋ยวจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังว่าแก๊งนี้มีวิธีการยังไง
เหยื่อในครั้งนี้คือลุงเทืองค่ะลุงแกอายุหกสิบสองปีแล้ว
มีอาชีพเพาะกล้าผักขายก็ขับรถอยู่บนถนนดีนี่แหละ
แต่แก๊งนี้เขาทำงานกันเป็นทีมมีรถคันหน้ามีรถคันหลังนะคะ
เล่าให้ฟังก่อนค่ะลุงเทืองหรือว่านายสมศักดิ์พวงสิริเนี่ยนะคะ
ก็มีอาชีพเพาะกล้าผักขายก็ไปแจ้งความกับตำรวจสพนางรอง
ว่าโดนแก๊งตบทรัพย์ขับรถมาเฉียวเรียกค่าเสียหายหกพันบาท
เพราะดีตอนนั้นมีเงินติดตัวแค่สามพัน
บอกเดี๋ยวรอก่อนได้ไหมเดี๋ยวไปยืมเท่าแก่มาให้
เหมือน แก๊งคงไหวตัวทันนะคะเลยบอกเออเออช่างมันไม่เป็นไร ค่ะ
ถือซะว่าเห็นใจคนแก่ละกันสงสารคนแก่ก็เลยปล่อยไป
ตอนแรกก็เข้าใจว่าเขาใจดีจริงแล้วคุณผู้ชมลองดูเหตุการณ์นะ
เพราะว่าเราส่งคุณสุชาดาสิริคงไปที่พื้นที่เลยไปคุยกับลุงเทือง
เทืองบอกว่าสิบเจ็ดตุลาคมลุงเนี่ยขับรถกระบะออกจากบ้าน
จะไปซื้อดินเพื่อเพาะกล้าที่อำเภอนางรอง
ก็ขับรถไปตามท้องถนนตามปกติอะค่ะ
พอขับไปถึงบ้านโคกไม้แดง ที่ตำบลบ้านสิงห์อำเภอนางรอง
ตรงเนี้ยอย่างที่เห็นเลยคุณผู้ชมที่เราทำกราฟิกให้ดูเป็นถนนสองเลน
ลุงแกบอกมีกระบะสีบรอนคันนี้ค่ะขับอยู่ข้างหน้า
แต่ขับช้าเหลือเกินคือเรียกได้ว่าขับช้าซะจนขวางทางอะค่ะ
เทืองก็เลยจะเร่งเครื่องเพื่อขับแซงจังหวะนั้นนี่เลยเห็นไหม
มีกระบะอีกคันนึงขับตามมาขับจี้เลยค่ะแล้วก็บีบแตร่ไล่
เทืองแกก็อ้าวเดี๋ยวจะไปกันที่คนข้างหลังเขาก็เลยรีบเร่งเครื่องเพิ่ม
กะจะแซงกระบะคันหน้ากลายเป็นว่าคันหน้าขับช้าแล้วยังกักที่ไม่ยอมให้แซงอีก
เทืองก็เร่งเครื่องขึ้นไปอีกสุดท้ายแซงได้ค่ะ
แต่จังหวะแซงนั่นแหละค่ะกระบะ

ขับมาเบียดก็เลยกลายเป็นอุบัติเหตุ
เฉียวชนกันบนท้องถนน อ่า

มีหนึ่งคนลงมาเจรจาบอกว่าลุงเนี่ยขับรถเฉียวเนี่ยเสียหายนะ
จะเอายังไงลุงจะให้จบที่นี่หรือเราจะไปจบกันที่สถานีตำรวจ
ถ้าลุงจะให้จบที่นี่ก็จ่ายมาหกพันบาทเป็นค่าทำสีแล้วกัน
อืมค่ะ แต่ตอนนั้นลุงแกมีสามพันบาทเลยบอกว่าเอางี้ได้ไหม
เอาไปก่อนสามพันแต่ถ้าจะเอาหกอะ
เดี๋ยวไปเบิกเงินเท่าแก่ให้รอหน่อยได้ไหม
ผู้ชายสองคนก็บอกเออเออแค่นี้แหละเห็นใจคนแก่

เทืองบอกว่าเขาคงใจดีเห็นใจว่าเราอายุมากแล้ว

เออลุงก็ไม่รู้เรื่องไงแต่พอมาดูรถตัวเองเนี่ยค่ะ
อืม เฉียวนิดเดียวเองอะแค่สีเปื้อนเอางี้ดีกว่า
รถลุงแกเนี่ยแค่สีเปื้อนแต่รถของแก๊งตบทรัพย์เนี่ยด้านหน้าแตกยับเลยอะ อืม
ตกลงเราชนกันแรงขนาดนั้นเลยเหรอทำไมรถลุงไม่เป็นอะไรเลยอะ
แล้วทำไมรถเขาถึงแตกยับขนาดนั้นลุงแกก็เริ่มสงสัยรู้สึกไม่สมเหตุสมผลกัน
นึกย้อนไปได้เอ้ย เคยได้ยินคนชาวบ้านเขาเมาส์กันว่ามีแก๊งตบทรัพย์ระบาดนี่นา
สงสัยเจอกับตัวแน่แล้ว
เงินสามพันบาทตั้งใจจะเอาไปซื้อดินไม่เหลือสักบาทค่ะ
เลยต้องไปเซ็นเท่าแก่เหมือนตะไว้ก่อนอะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเพื่อเอาดินมาเพาะกล้า
พอขายได้แล้วค่อยเอาเงินไปคืนเท่าแก่ รถผมมันไม่มีรอยดอกแต่มาเห็นเห็นรอยขูดนิดเดียว
ยอมให้เอาแค่นี้ แก๊งตบทรัพย์นี้นะอย่างที่เราทำกราฟิกให้ดูนะคะคุณผู้ชม

ล่าสุดเห็นบอกว่ามีอยู่ที่อำเภอสังขะจังหวัดสุ
ติกรรมคือขับปาดหน้าแล้วเรียกค่าเสียหาย
ระหว่างทางบัวเชษสังขะนะคะ

มันก็เป็นรอยบุบรอยแตกอยู่แล้ว

แล้วก็โอ้เนี่ยเห็นไหมรถพังตั้งเยอะ
เรียกค่าเสียหายหูสามพันมันก็เอาลุงจนแบบ
จริงอะกล้องพวกกล้องหน้ารถเดี๋ยวนี้ราคาไม่ค่อยแพงมากแล้ว สำคัญนะ
ติดไว้นะคะดีมันเป็นหลักฐานช่วยเหลือเราได้